ชนต่อปักด้วยศอกดักเอาไว้

โอ้โห ดูครับจังหวะล็อกล่างแล้วหมุนเหลี่ยมตี

ล็อกได้ขวางได้กดได้

ครับเด็กระเบิด

เนื้อเนื้อเน้นเน้นชัดแหละครับ

ลัดเอวเอาไว้หมุนแทงด้วยเข่า
ดูครับนี่ครับหาเหลี่ยมตีได้ดีครับทางด้านโดโด
โอ้โหจังหวะลัดล่างแล้วแกหมุนเหลี่ยมตีครับ
โดเบียดเข้ามาปักด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าขวา
เด็กระเบิดพยายามจะรอจังหวะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับ
แต่เจอเข่าเข่าต่อเข่าครับ
เดินหน้าพุ่งเข้าชนอีกครั้งครับ
โดโดตีเด็กระเบิดโต้คืน

เสียบด้วยเข่าขวาเด้งระเบิดเด้ง

วันนี้โดโด เดี๋ยวดูครับ

จังหวะวงในแกกดมาแล้วตีครับดูครับ

เวลามานี่ย่านความถี่นี่สูงจริงครับ

แต่เด็กระเบิดครับดูครับความชัดเจนของเขาครับ

ครับหาเหลี่ยมกระชากตีได้ดีจริงครับโดโด

เด็กระเบิดลูกอองตาโน
น